เวลาไปเที่ยวไปที่ไหนพื้นที่ที่มีคนเยอะต้องระมัดระวัง
เรื่องของทรัพย์สินของมีค่าของเราอย่างเช่นที่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนี้มีคนทำกระเป๋าสตางค์หาย
คนที่เขาพบเนี่ยเขาก็ไปให้กับนักดนตรีนักร้องนักร้องดังด้วยนะ
ส่วนมากก็จะประกาศไงใครใครทำกระเป๋าหล่นหายมาเอานะแบบนี้หรือเปล่าคะ?
ใช่ครับให้ช่วยตามหาอีกแรงแต่นักดนตรีซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังคนนี้
ประกาศตามหาเจ้าของแบบนี้ผมถามคำหนึ่งเจ้าของเขาจะกล้ามาเอาเหรอครับ

เธอลืมกระเป๋าที่งานคอนเสิร์ต
รีบมาเอาเถิดก่อนมันจะหา
เปิดดู ถุง

มันใสไม่ใหญ่แค่สี่สิบเก้า
มีบัตรประชาชนเป็นผู้หญิง
อุ๊ยรวยไม่จริงมีเงินแค่ร้อย
ค่าเข้าคอนเสิร์ตนะก็เบิดไปจอย
เหลือตังค์หนึ่งร้อยไว้กลับคอนโด โอ้โห

ไม่ขึ้นไปเอาเพราะอะไรคะ ก็
มีเงินแค่ร้อย
เงินเหรอ แล้วยังมีอุ๊ยตายแล้ว

แต่คลิปนี้พอเอาไปลงในโลกโซเชียล

โหชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเพียบเลยว่าพี่เบิ้ลปฐุมราช
ร้องตามหาเจ้าของกระเป๋าสตางค์
ร้องแบบนี้ถามคำเขามาเอาหรือยังเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาในงานคอนเสิร์ตที่ซีบาร์
ตลาดหัวถนนอำเภอบางพลีที่จังหวัดสมุทรปราการ
แฟนคลับเขาเจอกระเป๋าสตางค์หล่นกลางงานไงก็เลยเอาไปให้พี่เบิ้ล
พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลช่วยหน่อยประกาศตามหาเจ้าของกระเป๋าให้หน่อย
จริงนะไม่แน่ใจสรุปไปเอาหรือยัง
สุดท้ายก็มีเจ้าของมารับแล้วฮะ
แต่คาดว่าจะเป็นการติดต่อรับหลังเวที

หลังไมค์คือไม่ให้รู้ว่าเป็นใครนะคะ
ฟังดูเนื้อเพลงนี้ก็แบบนะมันก็นิดนึงนะ

ก็แซวนะคงไม่ได้มีอะไรมากหรอก
ก็เป็นมิติใหม่ของการประกาศหาเจ้าของแบบว่านะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้บ้างมันต้องแต่งกันสดเลยนะ
แต่เอาจริงนักร้องลูกทุ่งหลายคนเป็นอย่างนี้
เวลาเขาร้องเพลงเราสดหนึ่งในนั้นก็พี่ฝนธนสุนทรนี่แหละ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูถ้าเกิดมี แบบนี้นะดี เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ